ย้อนกลับไปสำหรับตำแหน่งที่ลอยตัวไปแล้ว
ก็คือตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎร
คุณวันมุธมัธนอมธานะครับ
ให้เป็นประธานสภาเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าอาจารย์วันนอร์เข้ามาที่สภา

อาจารย์วันนอร์ในฐานะหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติให้สัมภาษณ์ก่อน
เข้าร่วมการประชุมสภาพผู้แทนรัศดรนัดแรกวันนี้
ตอนที่ให้สัมภาษณ์ก็เรียกว่าเป็นแค่ว่าที่ถูกต้องไหมฮะ
ว่าที่ประธานสภานะครับโดยอาจารย์วันนอบอกว่า
หากการโหวตวันนี้เลือกอาจารย์เป็นประธานสภา
ก็ต้องทำงานให้ดีที่สุดเพื่อบ้านเมืองเพื่อประชาธิปไตย

ซึ่งแน่นอนส่วนตัวใช้เวลาในการตัดสินไม่นาน
ตัดสินใจไม่นานนะครับเพราะทราบเรื่องมา
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมในช่วงบ่ายแล้วนะ
เป็นการทาบทามอย่างไม่เป็นทางการ

เขาแถลงกันเมื่อคืนนี้ประมาณเกือบสองทุ่มนะฮะ

จะส่งผลกระทบต่อโคต้ารัฐมนตรี
ในส่วนของพักประชาชาติหรือไม่

ตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็ตำแหน่งหัวหน้าพักด้วยนะครับ
นักข่าวก็ถามอาจารย์ตอบแบบนี้ครับ

หัวหน้าพักหรือรัฐมนตรีอะไรต่าง
อาจารย์บอกอยู่แล้วว่าไม่หวงตำแหน่ง
ให้คนรุ่นใหม่หรือคนอื่นเขามาทำหน้าที่แทนได้นะครับ
ส่วนเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
คือไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของพักร่วมรัฐบาล
แต่พักก้าวไกลในฐานะพักการเมืองหนึ่งของสภา

นั่นเป็นกลไกของรัฐสภาในขั้นตอนต่อไป
ฟังเสียงอาจารย์วันนอร์สักนิดหนึ่งนะครับ
ผมไม่ได้คิดนานเพราะว่าถ้าใจจริงอยากให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน
เพราะเป็นพรรคใหญ่การทำงาน
ก็น่าจะมีความราบรื่น ดีกว่าพรรคเล็ก
แต่ว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายเขาตกลงกันว่า
ในช่วงนี้ นะเพื่อบ้านเมือง
ก็อยากให้ผมมาทำหน้าที่นี้
ผมก็ต้อง ก็ต้องทำหน้าที่เพราะเป็นภาระของ ของพวกเราทุกคนครับ นี่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปในการโหวตเลือกประธานสภานะครับแล้วก็เมื่อเข้าไปอยู่ในห้องประชุมกันแล้วโหวตเลือกกันแล้วนะฮะ
ก็พูดถึงเรื่องสิ่งที่ผมจะทำนี่คือการแสดงวิสัยทัศน์ภายใน ห้องประชุมนี้นะครับ ประการ แรกคือ ปฏิบัติหน้าประการที่สองผมจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง แล้วก็น้อมนำ สิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ไว้แก่สมาชิก สภา สมัยที่ ยี่สิบหก คือเมื่อวาน นี้นะครับ เป็นแนวทางในการทำงานต่อไป สุจริต ตาม รัฐธรรมนูญ กฎหมาย และข้อบังคับของสภา ทุก ประการ